เชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย

กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ

แต่อีกหนึ่งความฝันนะครับของนักฟุตบอลนะครับ

ผมก็ฝันว่าจะได้เล่นกับนักฟุตบอลในดวงใจของตัวเอง

อยากเล่นกับซินิดีนซีดานเป็นต้น
เขาเป็นนักฟุตบอลนะฮะที่คลองบอลดี
เล่นบอลสวยงามที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะครับ

บางคนเนี่ยแอบจัดทีมในฝันของตัวเองด้วย
ที่เขาอยากจะร่วมเล่นด้วยมากที่สุด

ถ้าเราพร้อมแล้วไปฟังเขาเลยครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราว

วันนี้ขอเป็น สี่ สาม สาม แล้วกัน

สโมสรก็เล่นได้โดดเด่น
ทีมชาติก็คือสร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติเยอรมัน
เขามีเขาเรียกว่าความเป็นผู้นำนะครับ
รักษาประตูเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งสุดท้ายจริงๆ

ต้องสามารถที่จะเจอสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งไม่มีความวิตกนะตกใจนะครับ
กระหายในชัยชนะตลอดเวลานะครับ
ตำแหน่งต่อไปก็คือนะครับ
เติมเกมลุกเกมรับได้โดดเด่น
รูปร่างเล็กตันขึ้นลงได้ใจนะครับ
แล้วแถมยังมีลูกที่เด็ดนะครับลูกยิง
เขาเรียกว่าลูกยิงติดวิญญาณแล้วกันนะครับ
ในยุครุ่งเรืองนะครับได้แชมป์บอลโลกแล้วก็โดดเด่น

อาจจะไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าบ้าดีเดือด

นะโอกาสที่เจอหนึ่งต่อหนึ่ง

ตำแหน่งต่อไปก็คือตัวเซ็นเตอร์
ขอเป็นรุ่นคุณปู่ของเราแล้วกัน

เป็นตัวเข้าทำเขาเรียกว่าเป็นศูนย์หน้าตัวที่สอง

เซนส์บอลนะอ่านบอลอ่านทางบอลดีนะครับ

ไม่หวือหวา ไม่โดดเด่นมากเรียบ
แต่ถ้ามีบรองอยู่ในทีมอุ่นใจแน่นอนนะครับ
ตัดบอลแล้วก็ จ่ายให้เพื่อนง่ายๆนะครับ
บางครั้งถอยลงมาเป็นเซ็นเตอร์ได้อีกนะครับ
เล่นได้ทั้งลุกทั้งรับนะครับ
เขาเรียกว่าแกร่ง ดุดดังผาหิน
อายุมากยังสามารถเล่นทีมชาติได้นาน

ทีนี้กลางลุกสองคนจะเป็นใคร
เวลาครองบอลคนแย่งยากมากพริ้ว

ให้บอลง่าย พริ้วไหว นะครับ
แล้วก็สามารถที่จะเติมเกมลุกไปเป็นศูนย์หน้า
ยิงประตูได้คลาสสิก
ก็ต้องยกนิ้วโป้งให้นะครับ
แต่เซนส์บอลนะครับจ่ายบอล
เล่นลูกสั้นเฉียบขาดเฉียบคม
เห็นได้ว่าพาทีมชาติสเปนได้เป็นแชมป์โลก

อิเนสต้านะครับ ทีนี้มาดูปีก

นะครับเมซี่เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก
แล้วถ้ามีอยู่ในทีมนะครับโอกาสสร้างสรรค์เกม
เป็นทั้งตัวจ่าย assist เป็นทั้งตัว penetration ลากเลื้อยเข้าไปยิงเอง
เรื่องยิงไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องยิงแรง ยิงชิป ยิงเคิร์ฟนะ
ยิงเล่นทางปั่นด้วยเท้าซ้าย จ่ายบอล killer pass ทะลุทะลวงเข้าไปยิงเอง
เป็นหน้าตัวที่สองตัวที่สามได้หมดเลย อันนี้ขอยกให้เมสซี่นะครับ
แล้วฝั่งซ้ายขอเป็นเนม่าแล้วกัน
นะครับเนม่าก็คือเหมือนกับเป็นปีกกึ่งศูนย์หน้านะครับ
เหมือนคล้ายๆกับเมสซี่ฉะนั้นถ้าเรามีปีกกึ่งศูนย์หน้า
ปุ๊บเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเลยป้อนบอลเองก็ได้เข้าไปยิงเองก็ได้
เลี้ยงทะลุทะลวงก็ได้ไม่รู้จะ mark ยังไง
ถ้ามีเมสซี่กับเนม่าไม่รู้จะ mark ใคร ฉะนั้นโอกาสที่ศูนย์หน้าจะรอแปรเข้าอย่างเดียวก็มี
นะครับสุดท้ายนะครับแล้วเรามีสิบคนแล้ว

ศูนย์หน้าเนี่ยต้องเป็นซิโก้ละ ไม่ใช่ซิโก้
ซิลนะซิโก้นี่แหละเนี่ยตัวเราเองนี่แหละนะ
ฉะนั้นนะครับในนี่ก็คือเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่น ในฝันของตัวเองนะครับนะ
ก็ จัดดูแล้วเป็นยังไงนะครับนะก็มาติชมกันนะครับ
นี่คือหลากหลายเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครมีคำชี้แนะหรือข้อเสนออะไรหรืออยากจะถามอะไรนะครับ
โอ้โห แต่ละคน สิบเอ็ด ตำแหน่งนี้นะฮะ สุดยอดเลยนะครับ ถ้าโค้ชซิโก้ได้ไปร่วมเล่นจริงๆเนี่ย
อย่าลืมเอาผมไปด้วยสักคนนะครับไปถือรองเท้าสตั๊ดให้ก็ยังดีนะฮะ
ไปอยู่ม้านั่งสำรองนั่งข้างระดับนี้โอ้โหสุดยอดความฝันเลยนะครับแม่
ไม่ต้องลงไปเล่นหรอกครับได้ดูเขาเล่นเนี่ยก็มีความสุขแล้วครับ
ช่วงหน้าครับเราจะมาพูดคุยถึงความลับในเสื้อตัวนี้กัน
นักรบคนที่ สิบสอง ที่มาที่ไปและคอนเซ็ปต์ของเขามันคืออะไรกัน พักสักครู่เดียวครับ
บริเวณชายเสื้อด้านหน้าบริเวณด้านขวามือนะครับก็จะมีลายเล็กๆนะครับ
เป็นลายคล้ายๆลายผ้าโบราณ ในโบราณเรียกว่าชายผ้าถูแม่ที่ติดไปกับเสื้อเกราะนักรบเวลาออกรบ
เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นสิ่งที่ให้สัญญากับแม่ว่าจะรักษาชีวิตและนำชัยชนะกลับมากราบเท้าแม่